ค่ะมาเปิดรายการยามเย็นแบบนี้ด้วยเรื่องราวดีๆของนางเอกสาวจักรจันทร์อคัมซิรินะคะ
บอกเลยว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน
กรจันทร์เองไม่เคยเปิดปากพูดถึงเรื่องราวความรักออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะ
ล่าสุดเปิดตัวหวานใจด้วยการเตรียมไปเจ้าสาวป้ายแดงคนล่าสุดกันไปเลย
ชื่อว่าคุณเคคุณเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนา
ฟังชื่อฟังนามสกุลรู้เลยนะคะ
อายุ สามสิบแปด ปีค่ะเป็นดีกรีทายาทเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
แถมยังพ่วงท้ายด้วยตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสุพรีมจำกัดอีก
ซึ่งในงานนี้นะคะแฟนหนุ่มเขาเป็นคนจัดเตรียมงานทุกอย่างเลย
แบบที่เจ้าตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนด้วยค่ะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐสายตรงไปสอบถามเรื่องนี้กับผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ก็บอกว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมาประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ
ก็รู้จักกันมาจากการแนะนำของเพื่อนสนิท
ส่วนเลิกแต่งยังไม่ได้ระบุนะคะว่าจะเป็นภายในปีนี้หรือว่าปีหน้า
ต้องรอทั้งคู่เข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
บันเทิงไทยรัฐเราขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้าด้วยนะคะ
โอ้โหสุดยอดสุดปัง

เจออีกทีรูปคู่งานแต่งกันไปเลย
ใช่เลยนะคะดูแววตาเธอนั้นเป็นธรรมชาติจริงนะการขอแต่งงาน